พาไปดูการทลายแก๊งชำแหละเนื้อสุนัขกันบ้าง

บ้านเราอยู่ที่บึงการนี่แหละค่ะ
โดยตำรวจบึงการก็สนที่กำลังกันหลายฝ่ายเลยนะคะ
ในการที่จะบุกจับพ่อค้าชำแหละเนื้อสุนัขขายกลางหมู่บ้าน
ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีบอกว่าทำมานานแล้วด้วยค่ะ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว ที่คุณผู้ชมเห็นส่งเสียงร้องเนี่ยคือสุนัขตัวนี้ดีใจนะคะ เพราะว่ามีคนเข้า

เข้าตรวจค้นบริเวณรอบๆบ้าน พบสุนัขอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ ถูกขังรอเชือดอยู่ในเล้าที่ก่อด้วยอิฐบล็อกจำนวน สอง ตัวนะคะ นอกจากนี้ก็พบบ่วงจับสุนัข เตาไฟที่เอาไว้ใช้ลนขนสุนัข ก็ยึดทั้งหมดเอาไว้เป็นของกลางค่ะ สอบสวนนายแสวง นายแสวงก็รับสารภาพ
ลักลอบชำแหละเนื้อสุนัขขายมานานแล้วมีทั้งที่ไปหาซื้อมา
แล้วก็ได้รับมาจากเจ้าของที่เบื่อสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ไปกัดเป็ดไก่ชาวบ้าน
ต้องมานั่งเสียเงินค่าเป็ดค่าไก่
ก็บอกว่าเอาไปเลยได้ไหมเอาไปชำแหละเถอะไม่อยากจะเลี้ยงแล้ว
ซึ่งหลังจากที่ได้รับวัตถุดิบได้รับสุนัขมาเนี่ยนะคะ
ก็จะมีลูกค้าแวะเวียนมาซื้อไปทำอาหาร ราคาถุงละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ
น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด ขีด
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม
และการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้า
พระราชบัญญัติควบคุมการฆ่าและจำหน่ายเนื้อสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้า
และพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
จากนั้นก็ควบคุมตัวเจ้าของบ้านก็คือนายแสวงนี่แหละ
พร้อมกับของกลางทั้งหมดส่งให้พนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองบึงการดำเนินคดีต่อไปค่ะ